เกี่ยวกับเรื่องการบริจาคให้กับฮีโร่ที่ช่วย น้องๆนักเรียนที่ถูกไฟช็อต
นายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุดรธานีบอกว่าถ้าจะบริจาคให้ฮีโร่ใครก็ได้คนไหนนะ
ติดต่อตรงเลย ไม่ต้องไปผ่านใครผ่านใครแล้วปัญหาเยอะ นะฮะ อืม ค่ะ
เอาไปดูความคืบหน้านะครับเงินบริจาคครับของฮีโร่สามคนที่ช่วย
น้องๆที่ถูกไฟช็อตในจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ คือก่อนหน้านี้
น้องบาสหรือว่านายอัธชัยอาจอุดมกับทนายความ
แล้วก็ญาติของผู้บาดเจ็บไปร้องเรียนให้ตรวจสอบครับ
กรณีเพจดังเปิดตัวเลขบริจาค
แจ้งว่ามีคนใจบุญสนับสนุนการทำความดีของฮีโร่

ซึ่งน้องบาสเนี่ยได้รับเงินบริจาค ห้าพัน บาท
วันนี้เพจดังกล่าวโพสต์ประกาศยุติการทำหน้าที่

แอดมินองุ่นคนที่เอาเงินบริจาคไปมอบให้น้องบาสกับคนอื่นๆ

เพื่อตรวจสอบข้อที่จริงให้ปรากฏในปมเงินบริจาค

ยังมีการตั้งคำถามอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชม เนื่องจากมีคนใจบุญบริจาคเงินหลายรายตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้าพัน บาท สองพัน บาท ม
การระบุไว้ชัดเจนว่าให้ใคร ทีมข่าวตรวจสอบพบว่า ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายนที่ผ่านมาเพจยังขึ้นขอบคุณผู้บริจาครายหนึ่งอยู่
มอบเงิน ห้าพัน บาทให้พลเมืองดีและช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บทุกคน แล้วอีกคนบริจาคให้ สองหมื่น บาท

ก็ต้องเขียนไว้เพราะว่าในกระเป๋าเขาซองเยอะมากมันไม่มีทางเขาก็ต้องเขาก็ต้องเปิดดูให้ก่อนครับตอนนั้น
พอไปตรวจสอบคุณผู้ชมตรวจสอบตัวเลขทั้งหมดจากข้อมูลที่เพจโพสต์เอาไว้ รวมเฉพาะเงินที่กำกับว่าให้พลเมืองดีหรือให้น้องบาสเท่านั้นนะ
เริ่มตั้งแต่ร้านก๋วยเตี๋ยว หนึ่งหมื่น บาทร้านการเกษตร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทร้านแบตเตอรี่ ห้าพัน บาทผู้บริจาคกลุ่มนี้มอบให้พลเมืองดีทั้งหมดจึงคาดว่าน่าจะต้องหารสามใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ
ทีนี้มาดูกลุ่มที่บริจาคให้น้องบาสโดยตรงบ้าง ร้านเครื่องไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า สองพัน บาท และผู้ใจบุญที่ให้มา สองหมื่น บาท ซึ่งรายนี้ให้แบ่งทั้งพลเมืองดีและคนได้รับบาดเจ็บ จึงอาจจะต้องหารแปดใช่ไหมครับ ดังนั้นเมื่อคำนวณจากยอดเงินในการประเมินขั้นต่ำหากเอาตัวเลขที่หารจากยอดทั้งหมดมารวมกันเนี่ย บาสควรจะได้เท่าไหร่ บาสควรจะได้รับไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ
ซึ่งคำนวณจากข้อมูลตัวเลขของเพจด้วยนะ ล่าสุดภาคเอกชนในจังหวัดอุดรธานีมามอบเงินช่วยเหลือสามพลเมืองดีนะครับได้แก่น้องบาสน้องบอสหรือนายปรัชญาใจบุญและก็น้องเอ๋สุภารัตน์ภูเหมือนบุตรน่ะ นายธนดรพุทธรักษ์ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุดรธานีระบุว่า เทศบาล

ของเพจด้วยนะ และตรวจย้อนไปด้วยนะเรื่องการรับบริจาคให้ละเอียดเดี๋ยวจะเจออะไรดีกว่านี้